ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแส
สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้โอ้โหหลายคนติดตามนะ
เพราะว่าหลายคนเองก็คล่องใจมิ้นไปนั่งอ่าน

เพราะว่าเราตั้งข้อสังเกตกันเยอะขนาดนี้

ตำรวจ สามพลตำรวจเอก

แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกเนี่ยเป็นตับ

แต่เรื่องเนี่ยประติดประต่อแล้ว

ข้อมูลของเราที่ได้มา
ได้มาจากตำรวจด้านเดียว

จากข้อมูลที่

เป็นญาติพี่น้องกับฝั่งเมียด้วย

บังฟัสนี่มันเป็นคู่เกนะ

และเอาถามว่าเอาเงินมาจากที่ไหน

คือลักษณะของการขายฝาก
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานผมได้อธิบายแล้ว

โดยมีสัญญาว่าจะซื้อคืน

เอาการขายต่อเนี่ยคือ

บังฟัสก็เอาไปขายต่ออีกเที่ยวหนึ่งเอาเงิน

หลายคนแล้ว ที่สำคัญ

นายสุทธิพงศ์ สุทธิพงศ์

ถึงแผนผังให้เข้าใจว่า

วรยุทธ์ใช่ไหมผู้ใหญ่วรยุทธ์ผู้ใหญ่

โดนที่เมียลูก

นะครับมีคู่เขย

ท่านบางคนก็ฟังมา

เพราะว่าเป็นการออกข่าวลวง

สุทธิพงศ์ ทำไมผมพูดถึงคนนี้ครับ

อะตามข่าวที่บอกว่า

แล้วก็จับขังไว้จับขังไว้ในสุธิพงศ์เนี่ย

สุธิพงศ์เนี่ยไปเดินไปบ้าน

รถสองคันจอดอยู่ถามว่าคนบ้านนอกเห็นรถสองคัน

อ้าวถูกไหมแล้วจู่ๆเดินเข้าไปเป็น ไปได้ไหม เป็นไปื ไม่ ได้นะครับเป็นผมเนี่ยอยู่บ้านนอกเห็นรถสองคันจอดอยู่เพราะมารถไงเจ็ดคนไง อ่าเจ็ดคนมา รถสองคันเห็นไหมผมบอกว่าเรื่องอะไร ทะเลอทะล่า อ ม เน อ
ที่มันจริงเนี่ยมันก็จริงไอ้เรื่องอะไรที่ฟังดูแล้วมันทำแม่งทำแม่งก็ผมก็ติงไว้ถามว่าจับถูกคนไหมก็ถูกคนแหละเพราะทุกคนสารภาพหมดแต่ที่ท่านผบตรจากทิพย์บอกว่าอะไรที่บอกได้
ก็จะบอกอะไรที่บอกไม่ได้ ผมก็เดาเอาตาม ภาษาชูวิทย์ แต่ส่วนมากผมเดาถูกนะ นายสุทธิพงษ์โดนไปกี่นัด โดนยิงไปสี่นัด สี่นัดแล้วครับตอนนี้ข่าวออกมาว่าโดนยิงไปสี่นัดถามว่าทำไมนายสุทธิพงษ์โดนสี่นัด นายสุทธิพงษ์เข้าไปไหมเห็นรถสองคันจออะ อะ นั่นน่ะสิ สี่เลยเหรอคะ ดอยู่
เฮ้ยรถใครว่าจอดอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่ไม่คุ้นเลยเว้ย ก็เลยเข้าไปดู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

ต้องรู้ถูกไหมครับก็ถูกจับ
ถามว่านายสุธิพงศ์เนี่ยโดนซัดไปสี่นัดอยู่คนเดียว

นั่นน่ะสิทุกวันนี้ที่ให้การรับสารภาพ

สุธิพงศ์นี่มีธุรกิจอะไรดำ
เบื้องลึกกว่านั้นผมจะไม่พูดแล้วครับ
แต่ผมติงไว้ นายสุธิพงศ์นี้ต้องมีอะไรแน่นอน
เพราะโดนเข้าไปสี่นัดเข้าไปตามลูก

นายสุธิพงศ์อยู่ใกล้ก็เดินเข้าไปเห็นรถสองคัน
พอเข้าไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดการต่อสู้
อันนี้ผมเดาเกิดการต่อสู้ก็เลยโดนสี่นัด
ต่อมาผู้ใหญ่บ้านกลับเข้ามาเห็นผู้ใหญ่เป็นคนโผงผาง

นี่บ้านกูมึงมาทำอะไรที่บ้านกูเนี่ย

พวกมึงจับลูกจากเมียกูก็กลับมาตอนสองทุ่ม
ถามจริงเถอะโดยปกติเนี่ยลงจากเครื่องบินนี่
ทำอะไรก่อนต้องโทรหา เมีย โทรหาที่บ้าน

มันไม่ได้นั่งเครื่องบินมานะฮะรถสองคันจอดอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยวิสัยของคนปกติเนี่ยมันก็ต้องดูสงสัย

เห็นคนจับลูกจับเมียอย่างนี้

ต้องออกมา ไอ้นี่สุธิพงศ์ตาย แต่นั่นมีพวกเยอะกว่าเจ็ดคน
จับผู้ใหญ่ไปขังไว้หรือเปล่าล็อกคอจับผู้ใหญ่ไว้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการยิงยิงยิงคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ที่ผมจะพูดให้ท่านผู้ชมฟังก็คือว่ามันไม่น่าจะเชื่อว่าเรื่องที่ดินเท่านั้น
อืมเรื่องที่ดินเนี่ยก็อย่างที่บอกล้านกว่าบาท ถามว่าบังฟัสเนี่ย
มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นทำไหมทำจริงครับเพราะว่าบังฟัสวิธีการของบังฟัสเนี่ย
ทำแบบนี้ครับ เมื่อมีชาวบ้านนะ ชาวบ้านเอาที่ดินมา อ่า
จำนองก็ดีขายฝากก็ดีคือลักษณะนี้ เป็นลักษณะของว่าบังฟัสทำตัวเป็น
นายทุนเงินกู้นะบางพัฒน์ทำเงินกู้อยากจะกู้ไงเอามา
สี่แสนห้าแสนเดี๋ยวเอาที่ดินมานะที่ดินมาเสร็จมีสำเนาโฉนดมีอะไร
ก็อาจจะไปปลอมแปลงเอาไปจำนองต่ออันนี้จำนองสี่แสนบังฟัสเครดิตดีกว่า
ไปจำนองแบงค์ได้หนึ่งล้าน อันนี้เวลาเข้ามาคืนสี่แสนบังฟัสบอก
กูไปจำนองไว้ล้านหนึ่งถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเวลาคุณเอามาเนี่ยสำเนาโฉนดโฉนดเอามามีอะไร
สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรปลอมแปลงเอกสารอาจจะเอาไปทำจำนองได้
แต่ถามจริงเถอะบังฟัสเอาเงินที่ไหนมาให้สี่แสน
ใช่ คือกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นในทุนเงินกู้จริง ๆ ก็คือมันจะต้องมีเงินเย็นที่กองไว้เยอะมาก
บังฟัสทำธุรกิจอะไร นั่นน่ะสิ บังฟัสทำธุรกิจอะไร
ถึงมีเงินมาให้ชาวบ้านกู้เงิน มีใครใหญ่กว่าบังฟัสอ่านี่สิครับ
อันนี้คือคำถามฮะ มันต้องมีคนใหญ่กว่าบังฟัส
นะครับอยากจะทำให้ทุกอย่างจบภายในห้าวัน
ร้อยยี่สิบชั่วโมงแต่ฟังแล้วที่มาที่ไปเนี่ย
มันดูแล้วมันไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเรื่องที่ดินนะครับ
เงินก็แค่ล้านกว่าบาทสองตอนหลังก็บอกมีข่าวว่า
ปีห้าหกเนี่ยผู้ใหญ่ก็เคยไปยิงบังฟัส ใช่
แต่ข้อมูลก็ไม่มีแจ้งความก็ไม่แจ้ง นะครับ ก็เล่ากันลอย
เล่ากันเหมือนกับมีเรื่องผิดใจกันมาก่อนแล้วพาพวกเจ็ดแปดคนพกปืนบีบีกันเข้ามา
แล้วจับคนยิงยิงยิงยิงคือเรื่องพวกเนี้ยสังคมเนี่ย
ต้องดูนะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องอุจจกรรมคดีอุจจกรรมเนี่ยแน่นอนครับ
ถ้าเป็นเรื่องจริงพูดออกมากี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ฟังแล้ว
แต่นี่มันดูแล้วมันทะแม่งทะแม่งผมไม่ได้บอกว่าจับผิด
จับนี่แหละจับถูกคนแต่ผมว่าเรื่องเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้
มันไม่ได้มีแค่นี้ครับเรื่องมันมีมากกว่านี้
เพราะบังฟัสจะไปไล่ยิงคนสิบเอ็ดคนเนี่ย
หลังหลังก็เริ่มมีข่าวว่านายอรุณอรุณก็คือหนึ่งในเจ็ด ค่ะ
ยิงผู้ใหญ่ ตอนนี้เป็นนายอรุณยิงผู้ใหญ่แล้ว
ตอนแรกบังฟัสยิงคนเดียว เออตอนนี้มีนายอรุณเพิ่มเข้ามาอีกคนนึงละ
แล้วถามว่านายสุธิพงศ์เนี่ยอย่างที่บอกหน้าบ้านมีรถจอดสองคัน
ใครจะเข้าไปอะ ไม่เห็นเหรอผู้ใหญ่ไม่เห็นเหรอ
ขับรถมาเห็นรถจอดสองคันเฮ้ยทะเลอร์ทะล่าเข้าไป อืม
ผมคิดว่าเป็นเรื่องอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นมีเรื่องซับซ้อนมากกว่านั้น
มีตัวละครมากกว่านั้นนายสุธิพงศ์คนเดียวที่โดนสี่นัด
คนอื่นโดนละนัดนัดนัดนัดเรื่องพวกนี้เนี่ยนะฮะ
ตำรวจจริงเนี่ยต้องอธิบายครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นคดีอุจจกรรมเป็นคดีสะเทือนขวัญ
แล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนถ้าพูดตัดตอนให้มันง่ายเนี่ย
จนป่านนี้ยังขังด้วยมาตราสี่สี่อยู่ ใช่ค่ะ ทั้งเจ็ดคน ค่ะ
ค่ายทหารยังไม่ได้ออกหมายสารยังไม่ได้มาจับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่จบครับมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้น
ลองติดตามดูนะครับวันนี้ผมก็คงพูดแนวทางให้คร่าว
เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นที่ผ่านมาก็พูดถูกตลอดแล้วครับ
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันออกมาจากทางตำรวจด้านเดียว
ก็คือเราฟังแถลงอย่างเดียวเท่านั้นก็เป็นฝ่ายเดียว ครับ
แต่ว่าคำถามใหญ่ที่คุณชุวิตตั้งไว้จริงตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
มีใครใหญ่กว่านี้หรือเปล่า อันนี้ฝากไว้ติดตามกันต่อ
เผื่อว่าจะมีการแถลงอะไรออกมาจากฝั่งตำรวจอีกบ้าง มีข้อมูลอะไรไหลออกมาอีกบ้าง ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนดีไหมคุณชูวิทย์ เดี๋ยวมาเจอกันต่อครับ

เป็นข่าวใหญ่เลยสำหรับชื่อของเนรคำสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะ หลายวันผ่านไปหลายปีผ่านไปเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมาย
แต่อยากถามว่าชื่อของเนรคำยังจำกันได้อยู่ไหม
ครับเนรคำหนูปู่เนรคำคือ
ท่านผู้ชมครับบางท่านอาจจะสงสัยที่ชื่อก่อนว่าเอ๊ะเป็นเนรแล้วทำไมตั้งชื่อหลวงปู่
คือตรงนี้เป็นสตอรี่ครับเป็นเรื่องราวที่จะต้องปั้นมาให้เกิดศรัทธา
คนเราเนี่ยถ้าไม่มีความศรัทธานะคุณมิ้นก็ไม่เชื่อ
เพราะฉะนั้นตั้งมาก่อนโอ้โหหลวงปู่เนรคำเนี่ยไปตั้งปรากฏอยู่ใกล้ป่าช้า
เสร็จแล้วมีคนเห็นว่าอุ้ยเป็น คนแก่เป็นหลวงปู่แก่ๆนะครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งออกมากลายเป็นเนรคำ

ก็เลยเชื่อว่าโอ้โหเนี่ยนะเป็นกลับชาติมาเกิดบำเพ็ญทานมาหลายสิบชาติ
จนกระทั่งออกมาเป็นหลวงปู่เนรคำรูปร่างลักษณะเนี่ยโอ้โหสง่าราศี
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเป็นหลวงปู่
พอคนพูดอย่างนี้ก็เกิดความเล่าลือครับเกิดความศรัทธาคือ
คุณมิ้นครับผมเนี่ยอย่าไปบอกนะผมเป็นเด็กวัด

ผมเป็นเด็กวัดเทพศิรินเรื่องพวกนี้ผมรู้ดีครับ
เพราะว่าความที่ผมเป็นเด็กวัด คน พุทธเนี่ย เชื่อถือศรัทธา
พอเอาความศรัทธาเนี่ยเป็นที่ตั้งซะแล้วพูดอะไรก็เชื่อ
เนรคำนอกจากเนรคำแล้วมีภาวนาพุทโธจริงไหมครับ
มียันตระ นะครับมีหลายอีกหลวงปู่หลวงพ่ออีกเยอะแยะครับ
ท้ายสุดคุณมิ้นรู้ไหมว่าแพ้อะไร

แพ้ศรีกาเพราะทั้งหมดเนี่ยมีคดีเกี่ยวพันกับศรีกาโดยตลอดฮะ
บางคนเป็นหลวงพ่อนะครับ ชื่ออะไรทางเหนือ นิกร
หลวงพ่อนิกรหลวงพ่อปวนานะฮะยันตระล้วนมีเรื่องเกี่ยวพันกับศรีกา
ปรากฏว่าหลวงปู่เนรคำหรือนายวีรพลเนี่ยสุขผลนะครับ
มีกระเป๋าแบรนด์เนมขึ้นรถเจ็ตนะครับ ขี่เจ็ตใส่แว่นหลุยชูสองนิ้วอยู่ในห้างหรู
หลายปีก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มีข่าวออกมาว่ามีภาพว่าไปถ่ายรูปนอนหลับอยู่กับ ผู้หญิง ผู้หญิง
เอง เออ ไม่ใช่ นะ เนี่ยตรงเดียวกันคือพอมีความศรัทธาเนี่ย เอียงหน้าให้ดูแบบ ทรงเดียวกันกับ ตอน นอนด้วย
มันก็มีเงินตามมาล่ะครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
เรื่องสำคัญเป็นพุทธพาณิชย์อย่างหนึ่ง ผมจะพูดให้ถึงเรื่องที่ว่าให้เห็นนะครับ
พุทธภานิษฐ์เช่นอะไรครับสร้าง สร้าง พระนะครับบริจาคเงินนะฮะ
ถ้าพูดไปพูดมาเนี่ยก็คงไม่นานนี้ก็คงจะจำได้นะฮะ
วัดอะไรล่ะที่เขามีเรื่องมีราวกันมาอยู่แถวปฐุมนั่นแหละครับ
สร้างซะใหญ่โตจนกระทั่งเรื่องราวไปถึงพ่อค้า นักธุรกิจใหญ่นะครับ
ที่ไปบริจาคเงินถูกเรื่องฟอกเงิน
เรื่องต่างเหล่านี้ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นในประวัติศาสตร์เนี่ย
ก็จะเห็นอยู่โดยตลอดว่ามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอด
ที่ผมบอกคำว่าศรัทธาเนี่ยท่านผู้ชมต้องระวังดีนะ
วัดในประเทศไทยมีทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วัด เกือบ สี่หมื่น วัดอะ
ทั่วประเทศไทยประเทศไทยเป็นเมืองพุทธก็มีคนหากินแล้วครับกับความศรัทธา
ไม่ว่าจะสร้างพระสร้างตะกุดสร้างผ้ายันนะครับสร้างเรื่องราวต่าง
เนรคำเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในนั้น จนกระทั่งเรื่องราวต่างๆเนี่ย เกิดแดงขึ้น
พอแดงขึ้นทำยังไงครับท่านผู้ชมครับก็หนีสิครับ หนีครับเพราะว่ามีเงินเยอะใช่ค่ะ
เงินมาจากไหนครับก็มาจากคนที่ศรัทธานี่แหละครับไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจใหญ่
พอเข้าไปก็เกิดความศรัทธาคนนู้นคนนี้แห่กันมาไหว้ จากการที่ไม่มีอะไรเลย
จากเป็นเนรธรรมดานะครับอยู่วัดธรรมดาก็สร้างเป็นสำนักสงฆ์นะครับ
สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างให้คนมาบริจาคเงินพอบริจาคเงินได้
บางส่วนก็เอาไปสร้างบางส่วนก็เก็บเอาไปสร้างบ้าน
ท้ายสุดนี่หลวงปู่เนรคำนี่หนีไปประเทศอะไรนะฝรั่งเศส
หนีไปฝรั่งเศสก่อนครับจากฝรั่งเศสก็หนีไปที่อเมริกา
คืออเมริกาเนี่ยบริเวณเมืองที่หลวงปู่เนรคำไปอยู่เนี่ย
สมัยคอมมิวนิสต์ไปสร้างวัดคือวัดลาวท่านผู้ชมฮะ
ท่านต้องเข้าใจก่อนนะคำว่าวัดของที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ไม่ได้เป็นวัดแบบประเทศไทยนะครับมีโบสถ์มีวิหารอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
บางทีวัดเนี่ยเขาก็ตั้งเอาจากบ้านแล้วครับ
คือ เปรียบเป็นสถานที่ที่มารวมกันทำกิจกรรมทางศาสนามากกว่า บ้านธรรมดา
จะเป็นแค่วัดก็คือเป็นบ้านธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ปักไว้นะว่าเป็นวัด
บางที่เนี่ยเป็นแค่บ้านหลังเล็กนะฮะเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีญาติโยมเอาอาหารมา
แล้วก็มีพระมาสวดนะให้พรให้ศิลป์ให้พรอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นหลวงปู่เนรคำเนี่ยก็หนีไปที่สหรัฐอเมริกาบริเวณที่เรียกว่า
Orange County นะครับซื้อบงซื้อบ้าน ใช่เพราะเขามีบ้านอยู่ที่นั่นภาพที่
หลุดออกมาหลังจากหนีไปแล้วเนี่ยคนเจ็บใจกันเยอะมากนะ ชื่อชื่อหลวงปู่เนรคำเลยครับ
เออ เจ้าของบ้านนี่แหละ ชื่อเขาเลย คือต่อให้อยู่เขตตอนนั้นไม่ถูกใช่ไหมคุณชูวิทย์
คือซื้อบ้านเนี่ยอเมริกานี่ซื้อได้นะครับใครมีสตางค์ก็ซื้อได้ทั้งนั้นแหละครับ
เพราะฉะนั้นหลวงปู่เนรคำก็ไปซื้อที่แปลงนี้ไว้รู้สึกจะมูลค่าประมาณสองแสนเหรียญ
ก็อยู่บนเขามองเห็นเล็กเล็กอะไรนะชื่อจำชื่อเล็กไม่ได้นะฮะ
หลวงปู่เนรคำก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็ไปธนาคารนะฮะ
ก็คงมีเงินเงินอะไรเนี่ยไปธนาคารปรากฏว่าตำรวจก็จับนะครับ
เพราะมีหมายจับจากเมืองไทยคือในคดีที่ขอผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย
สหรัฐอเมริกาก็ต้องการทราบแล้วครับว่า
จะไปจับเขาเนี่ยมีประวัติเรื่อง อาชญากรรมไหมหรือเป็นคดีอะไรนะ
คดีที่เนรคำโดนค่อนข้างจะหลายคดีนะ
คดีที่กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
พรากผู้เยาว์เด็กอายุพรากผู้เยาว์นะครับโดนคดีฉ้อโกงประชาชน นะโดนคดีหลายคดี ใช่ ฟอกเงิน
ฟอกเงิน แล้วก็ทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
อ่ารวมทั้งหมดเนี่ย ห้า คดี ห้าคดีเนี้ยเนนหลวงปู่เนนคำ ถูกจับตัวส่งมา ห้า อืม
เมื่อตัดสินใจ ลงส่งตัวหลวงปู่เนรคำกลับมาก็ต้องถามว่าหลวงปู่เนรคำเนี่ยจะอุทธรณ์ไหม ใช่
ก็ปรากฏว่า หลวงปู่เนรคำไม่ได้อุทธรณ์คืออย่างนี้ครับการอุทธรณ์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ต้องว่าจ้างทนายซึ่งค่อน ข้างที่จะแพง นะครับเอ่อถ้าคดีอย่างเงี้ยถ้าผมดูเลยนะครับ โอ้ แพง
ต้องมีไม่ต่ำกว่าแสนเหรียญ ต้องมีไม่ต่ำกว่าแสนเหรียญหรือว่าสามล้านกว่าบาท แสนเหรียญเลยเหรอคะ
คือไม่ใช่ว่าจะไปมีทนายอาสาอย่าง อย่างเมืองไทยนะไม่มีครับ บ้านเรา
ของอเมริกาเนี่ยก็คือถ้าว่าทนายดีก็ยิ่งแพงขึ้นไปเรื่อย
วิธีการคิดเงินของเขาเนี่ยก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมงนึงเนี่ยถ้าเป็นทนายเนี่ยก็ต้องมีแล้วล่ะครับสองพันเหรียญ
เพราะฉะนั้นการที่มีคดีหรือการต่อสู้ทางคดีของประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ก็จะใช้เงินจำนวนมากหลวงปู่เนรคำในหลังหลังนี่ก็ล่อยหล่อแล้วครับ
ศรัทธาคนก็เห็นแล้วว่าไม่จริงของไม่จริงนะครับเอาไปอยู่บ้านหลังนั้นได้
ไปตั้งวงตั้งวัดจริงจริงก็ไม่ใช่วัดหรอกครับก็เรียกว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแบบนี้เนี่ยเยอะมีทุกเมืองครับ
เขมรลาวนี่ก็นับถือพุทธนะครับ ไทยนะครับ ก็จะไปตั้งวัด
วัดที่ว่านี่ก็คือบ้านนี่แหละครับนะฮะแล้วก็ตั้งไปมีมีบางทีก็มีพระมานะแล้วก็สวดมนต์
บางคนก็ทำเพราะว่ามีจิตศรัทธานะครับ อยากจะไหว้พระเพราะอยู่อเมริกาเนี่ยหาพระไหว้มันยาก
ต่างบ้านต่างเมือง ต่างบ้านต่างเมืองจะเดินทางไปเมืองนู้นเมืองนี้
วัดก็ไม่ได้มีทั่วไปอย่างประเทศไทยมีตั้งสี่หมื่นวัด

คนเราพอเอาศรัทธามาหลอกแล้วความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น

เสียใจด้วยนะ เพราะมันคือการทำลายความเชื่อใจ ทำลายศรัทธา เสียใจ ความ
เพราะว่าศาสนาทุกศาสนาก็อยู่ด้วยความศรัทธา
หลวงปู่เนรคำหลอกลวงเอาศรัทธาของคนมาแปลงเป็นเงิน
แล้วก็เอาเงินมาสร้างบ้านซื้อทรัพย์สินไปซื้อบ้านถึงประเทศสหรัฐอเมริกา
ก็มีพ่อค้านักธุรกิจใหญ่บางคนก็หลงเชื่อ
จนกระทั่งตอนหลังถึงมาพบความจริงว่าโอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
และทุกเรื่องอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบนะฮะ
ไม่ว่าหลวงปู่อะไรหลวงพ่ออะไรเนี่ย
ล้วนจบชีวิตพระเข้าคุกเข้าตาราง

ที่อยู่ทางใต้เนี่ยพระยันตระ ยันตระนั่นที่ตั้งว่าอะไรนะจิ้งจิ้งจิ้งเขียว ยันตระ
เพราะว่าตอนหลังเนี่ยพอออกจากพระแล้วก็นุ่งห่มสีเขียว
นะครับก็เลยตั้งฉายาว่าจิ้งเขียว หนีไปไหนครับ

คือในสหรัฐอเมริกาให้สิทธิเสรีภาพกับเรื่องของศาสนาอย่างเต็มที่

เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีคนทุกชนชาติเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นพุทธฮินดู
มีวัดต่างเนี่ยมากมายแต่วัดนี่ก็คืออยู่ในอยู่ในบ้าน
เป็นวัดที่ขนาดใหญ่โตขนาดมีสารามีอุโบสถ
แต่วัดที่พูดเนี่ยที่ผมพูดนี่ที่บอกเนรคำเนี่ย
เป็นแค่บ้านธรรมดาหลังหนึ่งเท่านั้นเอง
แล้วก็ไปติดป้ายเท่านั้นเองครับว่าวัดป่าสันติธรรม
ลักษณะอย่างนี้ก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมว่า
เรื่องนี้มีหลายคนออกมาพูดเหมือนกันนะคะพุทธพาณิชย์เนี่ยพุทธศาสนิกชนเองก็รับไม่ได้นะ
สร้างพระ สองสร้างเครื่องรางของขลัง สามบริจาคน้ำบริจาคไฟ อืมอืม
สร้างวัดสร้างอุโบสถสร้างทำกระถิ่น
คือคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะครับ
เรื่องพวกนี้เนี่ยห้ามกันไม่ได้คนจะศรัทธาจะทำแต่พอทำไปแล้วเนี่ย
เราหลายเห็นหลายครั้งหลายคราครับ เนนเนนคำนี้เป็นตัวอย่างชูสองนิ้ว ค่ะ
ถือกระเป๋าแบรนด์เนมนี่ทำไมลงโซเชียลเนี่ย
ป่านนี้ก็ยังคงจะ รับบริจาคเงินเป็นถุงเป็นถังสร้างบ้านซะใหญ่โตนะครับ
จนกระทั่งวันนี้ไปดูสิครับที่วัดอะไรนะสำนักสงฆ์ใช่ไหม
วัดป่าสันติธรรม

ก็ปรากฏว่าเป็นยังไงครับล้างไร้ผู้คน
ไม่มีคนเข้านะครับบ้านที่อยู่ก็ถูกทิ้งลกล้างไว้
นี่เป็นผลลัพธ์ของศรัทธาที่เสื่อมถอย
เท่านั้นยังไม่พอนะครับจะถูกดำเนินคดีพรุ่งนี้จะมากี่โมง

น่าจะมาถึงเมืองไทยสักสี่ถึงห้าทุ่ม
เขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับท่านผู้ชมครับ
เวลามาเนี่ยเขาก็คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนด้วย
เพราะว่าถือว่าบุคคลคนนี้ยังไม่ได้ตัดสิน

ยังไม่ถูกตัดสินก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
การส่งมอบก็ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนมากมาย
เวลานำเอาเครื่องมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางไทยเนี่ยก็ต้องควบคุม
ทางนั้นก็จะส่งตัว
มีหลายครั้งนะฮะที่ประเทศไทยเนี่ยก็ส่งตัวกลับไปให้สหรัฐอเมริกา นะครับ ค่ะ
ในอดีตก็มีครับจนกระทั่งถึงเรื่องของเรื่องของยาเสพติด
เคยมีอดีตสอสอนะครับของประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยพักนะครับ
ก็ถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดนะครับเป็นคดีกัญชานะครับ
ถูกเอาไปขังไว้ที่สหรัฐอเมริกา
ผ่านขั้นตอนถูกดำเนินรู้สึกว่าจะติดอยู่หลายปี
อยู่ห้าหกปีจนกระทั่งกลับมาในประเทศไทย

วันนี้ต้องกลับมาแล้วถูกดำเนินคดี
ก็ต้องมาต่อสู้คดีทั้งหมดห้าคดีด้วยกัน
ซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอ้างว่าในตอนที่อายุไม่ถึงสิบห้า
ได้หลับนอนกับ เนรคำนะครับ
จนกระทั่งตอนหลังมาเผยแพร่แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว

พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาถึงประเทศไทยก็คงดำเนินการ
ดำเนินคดีต่อในประเทศไทยครับ

ต่อ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับส
นุนโดย Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
ครับวันนี้ประมาณบ่ายสองโมงก็มีการแถลงข่าว
ของ นายท่านสิริชัยวัฒนโยธินคือท่านเป็นประธานศาลอุทธรณ์

อีกขั้นหนึ่งก็เป็นประธานศาลดีกาแล้วคุณมิ้นครับ
ท่านผู้ชมครับคืออยู่สูงครับ
และทำหน้าที่ตัดสินคดีความเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมโดยตลอดนะครับ
ผมก็ได้เรียนถามท่านในขณะที่ท่านแถลงข่าวเสร็จนะครับ
คำถามของผมก็คือผมถามท่านว่า
ท่านครับ ท่านอยู่ในวงการยุติธรรมให้ความยุติธรรมคนมามากมายเนี่ย
และถ้าตัวท่านไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วเนี่ย
ท่านจะคิดว่าคนไทยอื่นจะได้รับความยุติธรรมด้วยไหม
เหตุผลก็เพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่รับความยุติธรรม

ลาออกจากการรับราชการเป็นตุลาการชั้นอาวุโส
ขนาดว่าเป็นประธานศาลอุทธรณ์
อีกขั้นหนึ่งเป็นประธานศาลดีกาท่านก็บอกว่า
ท่านถูกอนุกตแล้วก็กตเองเนี่ยโหวตไม่ให้เห็น
ไม่เห็นด้วยว่าให้ท่านเป็นประธานศาลดีกา
โดยอ้างเอาว่าท่านโอนสำนวน
คืออย่างนี้ครับการพิจารณาของท่านมีการโอนสำนวน
หมายความว่าในเรื่องเกี่ยวกับคดียาเสพติดเนี่ยถ้า
บอกว่าท่านมองเห็นว่าเมื่อคดีอย่างนี้
เขาก็ต้องส่งการเป็นเจ้าผู้เป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเนี่ย
ต้องส่งให้กับผู้ช่วยผู้ช่วยก็มีสองผู้ช่วย
ผู้ช่วยเล็กถ้าเห็นด้วยก็ส่งให้ผู้ช่วยใหญ่นะครับ
จากนั้นแล้วยังมีรองประธานต่างเนี่ย
เรื่องเกี่ยวกับรองประธานถ้าคดียาเสพติดก็เป็นรองประธานเกี่ยวกับคดียาเสพติด
ซึ่งจะช่วยกันตัดสินว่ามีผลกระทบต่อความยุติธรรมไหม

หมายความว่า จะต้อง พิพากษานะครับ
มีคำเขียนมีคำพิจารณาให้ถูกต้องนะฮะ

ก็ปรากฏว่าท่านบอกว่ามีสามเรื่องเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งสิ้น
ซึ่งท่านตัดสินมีผู้พิพากษาที่เกี่ยวข้องอย่างที่ชิดบอก
ผู้ช่วยเล็กผู้ช่วยใหญ่หรือว่ารองประธานนะครับลง
คือมองเห็นว่าท่านลงตัดสินให้จำคุก
คือมันก็แปลกนะครับก็มีว่าถ้าเกิดว่าผู้พิพากษาบางท่านเนี่ยไม่ยุติธรรม
หรือว่าไปรับเงินรับทองแล้วก็มาตัดสินว่าให้ยก
แต่ท่านตัดสินให้ลง ก็ปรากฏว่าทางกตตั้ง กรรมการสอบว่าท่านตัดสินลงไปเนี่ยสามคดีด้วยกัน
ก็มองเห็นว่าเอ๊ะท่านทำไมลงจริงน่าจะยก
ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ ไม่ยุติธรรมกับตัวท่านเพราะท่านเนี่ยเห็นว่าเป็นผู้ร้ายเป็น เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
ผมได้พูดสัมภาษณ์แล้วก็ได้สอบถามถึงตอนที่ท่านให้ให้สัมภาษณ์นะครับ
ลองดูใน คลิปประกอบนะครับ
ผมถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วถอยจนไม่มีที่ยืน นะครับ มันก็ต้องออกจากระบบ
ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ไม่เคยคิดว่า ชีวิตราชการ ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ขยันขันแข็งทำงาน ไม่เคยนึกถึงความลำบาก
อาจารย์ครับ ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องความยุติธรรมตลอด และท่านก็ดำรงตัวรักษาความยุติธรรมมาโดยตลอด
ท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ท่านคิดว่าไม่ยุติธรรม ท่านคิดว่าสังคม จะอยู่ได้อย่างไรครับ
ในเมื่อท่านเป็นผู้อาวุโสเกือบจะสูงสุด ในสายงานตุลาการ เมื่อท่านยังไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วประชาชนจะได้หรือครับ
ก็ส่วนหนึ่งที่ผมคิดก็คือตัวผมเองก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมและผมจะให้ความเป็นธรรมคนใดได้นะครับก็คิดอยู่นี้จุดหนึ่งด้วย
แต่ก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็ก็มีธรรมดานะครับก็คิดอยู่นะครับ ว่าว่าอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน
เพราะท่านลาออกนะครับอาจารย์ครับอาจารย์จะลาออก ก็แสดงว่าอาจารย์เนี่ย ไม่เห็นความยุติธรรม ที่ตัวท่านจะได้รับ
ก็ท่านก็คงทราบนะว่าว่ายังไงก็เล่าให้ฟังหมดแล้ววันนี้นะก็เปิดใจแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ ถึงถึงผมที่ต้องต้องต้อง ต้องต้องไป
อาจารย์ครับ ครั้งก่อนผมถามอาจารย์ว่าอาจารย์เสียใจไหมครับ กับการที่ไม่ได้รับ เพราะว่าของอนุก็ดีกกตก็ดีโหวตตั้งสิบสี่
วันนี้อาจารย์ตัดสินใจลาออกแล้ว อาจารย์คงจะตอบได้นะครับว่าวันนี้อาจารย์เสียใจแล้วก็ รู้สึกถึงความไม่ได้รับความยุติธรรม
ผมนี่นะครับทำใจได้
แต่คนที่ผมห่วงที่สุดคือพ่อแม่ผมแม่ผมความดันขึ้นตลอดพูดคือความดันขึ้นตลอด ว่าลูกทำไมลูกทำไมถูกเขาแกล้งนี้คือเขาก็รู้ว่าลูกเป็นคนยังไง
พ่อผมอายุเก้าสิบแม่แปดสิบหกทุกคนหวังว่าเลี้ยงลูกแล้วมาอย่างเงี้ย เป็นอาวุโสแล้วจะได้เป็นประธานศาลฎีกาลูกไม่เคยมีข้อเสีย ไม่เคยทำอะไรที่เลวร้ายสิ่งที่ดีไม่เคยไม่ทำมีแต่ขยันทำงาน ความรู้สึกของพ่อแม่คนอายุ คนอายุเก้าสิบกับแปดสิบขวบเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง จิตใจเขาอ่อนแอ นะผมต้องพยายามพาเขาไปเนี่ยเป็นความดันขึ้นความดันสูง แล้วก็ยัง
เรื่องต้องไม่ลงฮะ แต่ท่านลง อย่างนี้ไปดูเหมือนกับว่า
มีการวิ่งเต้นไม่ให้ท่านได้เป็นประธานสารดีกาหรือเปล่าครับ
คือมันมีมาตลอดก็คือผมจะโดนส่งข่าวว่า
ตอนแรกก็ขอว่าผมมาบริหารงานปิดน้ำปิดไฟแห่ประชา
ให้แม่ผู้สาทำงานอะไรก็มีไปเรื่อย
นะมีมาตลอดแต่พอว่าผมได้สารดีเด่นไอ้ตรงนี้ก็หายไป
เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงถ้าว่าปิดน้ำปิดไฟ
จะทำงานให้คดีเสร็จได้ยังไงจะทำให้คดีในปัจจุบันได้ไง
เมื่อศาลอุทธรณ์ไม่เคยเป็นคดีปัจจุบัน ผมต้องมาตากตำนะ
ทำงานตั้งแต่เช้าบางทีบางคืนไม่ได้กลับ
ต้องนอนที่สารอุทธรณ์เพื่อให้คดีมันเสร็จ นะครับ
จนกระทั่งศาลอุทธรณ์เป็นคดีเป็นปัจจุบันได้เมื่อปีห้าเก้าเนี่ยเป็นครั้งแรก
ทำปีห้าเก้าปลายปีเนี่ยทำคดีปีห้าเก้า
และปีนี้ปีหกศูนย์ก็ทำคดีปีหกศูนย์ปีห้าเก้าไม่เหลือ
ก็อดอดทนทำมาตลอดนะครับก็ทำมา
ก็ดู เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท
ท่านทำได้เราก็ทำได้เรายังอยู่ในที่ร่ม
ก็ไม่ก็พอไหวก็ทำได้ก็ทำไป

พากษาท่านอื่นๆจะรู้สึกอย่างไรครับในเมื่อท่านยังไม่ได้รับความยุติธรรม ผมจะเรียนนี้นะครับ ผู้พิพากษาระดับ
น้อยมาให้กำลังใจผมก็มีคน

ไลน์บอกไอ้พวกนี้มาได้ยังไงหนีเวลาราชการมาเดี๋ยวจะ
ถูกตั้งกรรมการสอบ โดนแบบนี้แล้วใครจะกล้า ผมให้อาจารย์ผมผมพูดให้อาจารย์ อาจารย์คิดว่า มี
มีการ วิ่งเต้น จ่ายเงินจ่ายทองใน วงการ
ลาการไทยไหมครับ คือเราก็ต้องยอมรับนะว่าทุกโครงการ

ประธานศาลฎีกานี่มีผลต่อการคัดเลือกคณะกรรมการอิสระ
หลายองค์กรตามรัฐธรรมนูญใหม่ มีการล็อกสเปคไว้
อาจารย์ ไม่ได้รับ หรือไม่ได้รับการ
กลัวว่าอาจารย์จะดำเนินการแบบตรงไปตรงมา

ตามข้อมูลที่ผมได้ยินมานะอาจารย์อยู่ข้างในผมอยู่ข้างนอก

สำคัญนะครับ เพราะว่าสังคมของ วงการตุลาการ
ต้องมีความชัดเจนตรงไปตรงมาผมก็ไม่เคยเห็นตำแหน่งที่ปรึกษา
ตำแหน่งใหม่เนี่ย ที่เขาออกแบบให้อาจารย์
อาจารย์คิดว่าอย่างนี้ล้มสเปคหรือเปล่าครับ
คือมันไม่เท่าอยู่แล้วครับเพราะว่าตรงที่ปรึกษามันไม่มีอะไรทั้งหมดเนี่ยนั่งดู
เหมือนกับไปเลียนแบบของของไอ้ ใต้ทางพลเรือน
มันจะเท่ามันเท่าไม่ได้ ไม่มีอะไรเท่ามันมันสิทธิมันลดลงไปจากประธานกส

เองร่วมด้วย นี่ไงอาจารย์ ระบบหอม
ให้สองฝ่ายเนี่ยทำลาย ดูหน้าดูหน้า

อาจารย์ เขามีแต่ไม่ใช้แปดอยู่แล้วไม่ใช้กัน รู้ก็มีการล็อกสเปคอะ ทำให้

ไม่ได้ แล้วทำให้อาจารย์ต้องลาออก

อย่างผม หรืออย่างประชาชนธรรมดาเนี่ย มันจะไม่ได้หรือครับท่าน ในเมื่อท่านเนี่ย ยังไม่ได้เลย เพราะตำแหน่งนี้เรา
สเปคก็เปล่าอาจารย์ ท่านครับสอบถามแนวทางอาจารย์ต้อง พูดนะเพราะถ้าอาจารย์ไม่พูดอะ เดี๋ยวไม่มีโอกาสพูดแล้วอาจารย์ ท่าน ครับสอบถามแนวทาง แนวทางการยื่นหลักฐานหน่อยครับว่าถามว่าอาจารย์ตอบ คือ อาจารย์ช่วยตอบนี่หน่อยนะครับอาจารย์ครับ คือผมก็ก็ก็ไม่รู้นะครับ
จริงๆแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่รู้มากขนาดนั้นไม่เคยคิดอะไรออกไปนอกเนี่ยคือ
เป็นผู้สร้างอาชีพนะเราก็คิดแค่ในวงการเนี่ย
จะทำยังไงให้ให้ให้ให้ระบบงานมันไป

คุณมิ้นดูสิครับแม้กระทั่งประธานศาลอุทธรณ์ยังต้อง ขอลาออกนะครับเพราะท่านเห็นถึงความไม่ยุติธรรมท่านบอกว่าท่านไม่ได้รับความยุติธรรมและอย่างเราเราเนี่ยมันจะได้เหรอ นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องประหลาดนะครับว่าขนาดที่ท่านเป็นเป็ร้องขออืมขนาดเขาเป็นประธาน นระดับ ตุลาการ

ส่วนในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเองอันนี้มันสะท้อนหลายอย่างอาจจะถึงขั้นสั่นคลอนความเชื่อของประชาชนอย่างที่คุณชูวิทย์บอกเลยก็ได้
ควรจะมีการปฏิรูป

เออนะควรจะมีไหมเพราะว่าเราปฏิรูปเยอะแยะไปหมดนะฮะปฏิรูปตำรวจ
แต่นี่ผมก็ถามท่านนะว่ามันควรจะมีการปฏิรูปวงการยุติธรรมด้วยไหม
ฝากไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับประชาชนทุกคนจริงๆแหละทุกคนอยากได้ความยุติธรรม
แล้วถ้าหากคนที่เป็นคนให้ความยุติธรรมคนอื่นยังต้องร้องขอความ ยุติธรรมแบบนี้เราจะทำยังไงครับ
ฝากกันเอาไว้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว พรุ่งนี้กลับมาติดตามชูวิทย์ตีแสกหน้ากันใหม่ สวัสดีค่ะ